เป็นน้องเล็กของบ้านนี่มันก็ดีไปซะหมดเลยนะคะ
สำหรับน้องวันใหม่น้องเล็กของบ้านฉัดบริรักษ์ค่ะ
มิตรป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะมีเฮียตั้งสามคนคอยผลัดกันดูแลนะคะ
ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮียของบ้านเนี่ยดูแลกันยังไงบ้าง
เขาบอกว่ายกกันมาทั้งขยงเลยนะคุณบ้านนี้ยกขบวนผลัดกันมาเอาอกเอาใจ
ดูแลน้องสาวคนเล็กแบบไม่ห่างค่ะสำหรับบรรดาพี่ชายครอบครัวฉัตรบริรักษ์นะคะ
หลังจากน้องวันใหม่ป่วยแล้วก็แอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
งานนี้คุณนี่มีทั้งภาพแล้วก็คลิปวิดีโอที่บรรดาพี่เขาปฏิบัติกับน้องคนเล็กออกมาให้แฟนได้ชมกันในอินสตราแกรมถึงความน่ารักน่าเอ็นดูของบ้านนี้กันนะคุณ
เฮียบอยเนี่ยขอเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะให้น้องวันใหม่ฟังค่ะ

ดูเหมือนว่าเฮียหน่องจะสบายกว่าวันใหม่นะคุณอันนี้ เห็นความเอาใจใส่กันแบบนี้
แล้วน้องสาวคนเล็กของบ้านต้องหายวันหายคืนหายเร็วๆอย่างแน่นอนนะคะ แต่น้องวันใหม่ก็ยังดูสดใสอยู่นะเพราะว่ามีพี่ๆเฮียเนี่ยแหละไปคอยช่วยดูแล อืม ใช่
คุณแม่เขาบอกว่าเหมือนไม่ป่วยอะเหมือนเปลี่ยนที่นอนเฉยๆมานอนที่โรงพยาบาลเฉยๆนะคะคุณผู้ชมก็มีโมเมนต์น่ารักๆให้เราได้ติดตามกันสำหรับครอบครัวนี้